คุณผู้ชมดูข่าวนี้หน่อยข่าวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การตามจับพ่อค้ายาธรรมดา
แต่พ่อค้ายาคนนี้เนี่ยเจอสายตรวจชุดแรก
เจอชุดแรกแล้วพยายามหนีอ้าวหนีได้ไม่เป็นไร
พอมาเจอชุดต่อไปเกมเลยค่ะ
ภาพมันอาจจะสั่นหน่อยนะ ครับ
กล้องบอดี้แคมติดตัวตำรวจเนี่ยให้เห็นปฏิบัติการไล่ล่า
เห็นด้านหน้า นู้นไหมโอ้ยเห็นอยู่หลังไวๆนู่น
ใช่นี่ตำรวจขี่ตามค่ะโอ้ยพ่อค้ายาคนข้างหน้าเนี่ย
ก็พยายามหนีพ่อค้ายาที่ว่าคือนายกิติศักดิ์จันทศรอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ตามถนนอยู่ในซอยวัดมหาวงสำรงใต้ที่สมุทรปราการเนี่ย
พอเห็นปั๊บนะตำรวจก็ขอตรวจค้นโอ้ยกิติศักดิ์ไม่ยอม
ซิ่งรถหนีพอซิ่งรถหนีเนี่ยปรากฏว่าซิ่งไปซิ่งมา
รถกิติศักดิ์ล้มแล้วพอล้มกิติศักดิ์ไม่หยุดน่ะ
วิ่งต่อค่ะพอวิ่งต่อทำยังไงอะตำรวจก็พยายาม
แต่ปรากฏว่าจากชุดแรกของสภ.สำโรงใต้
เขาวอกันไงเขาวอกันไปบอกอีกชุดหนึ่งให้สกัดจับ
แหมต้องยกให้ฝีเท้าตำรวจเลยนะคราวนี้
เพราะว่าดูจากกล้องบอดี้แคมก็รู้อิทธิภาพมันสั่น
เพราะว่าตำรวจวิ่งล่าไล่ตาม
ท้ายที่สุดจับกลุ่มตัวกิติศักดิ์เสื้อส้มๆคนนี้ได้
แล้วตรวจค้นตัวไอ้ค้นตัวน่ะไม่ได้เจออะไรนะ
แต่พอมาเปิดเบาะรถดูอ้าวหนึ่งหมื่นสองพันเมตรยาบ้าค่ะ
แล้วก็มีมือถืออีกเครื่องหนึ่งรวมถึงมอเตอร์ไซค์
คันที่ใช้เป็นภาษณะนี่แหละตำรวจเนี่ยนะ
โอ้เขาโชว์ฝีมือฝีเท้านะ จับได้ครับ
ซึ่งตำรวจคนที่จับได้เนี่ยคือสิบตำรวจเอกถาปนิช
คู่แก้วเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.สำโรงใต้
ท่านเล่าให้ฟังค่ะผู้หมู่ถาปนิชบอกแบบนี้
ก็ออกตรวจพื้นที่ใกล้เคียงนี่แหละได้รับแจ้ง
วอมาบอกขอกำลังเสริมหน่อยมา
สกัดจับผู้ต้องสงสัยทีเนี่ยหลบหนีการตรวจสอบ
พอมาถึงเห็นว่าสายตรวจอีกชุดหนึ่งกำลังไล่ล่าตามไปใช่ไหม
แล้วเป็นจังหวะที่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวนายกิติศักดิ์น่ะล้ม
พอล้มปั๊บนายกิติศักดิ์ก็ยังวิ่งหนี
ผู้หมู่ก็วิ่งตามสิคะไปรวบตัวได้
แล้วพอไปเจอยาบ้าซ่อนอยู่ใต้เบาะก็ต้องเอาตัวมาสอบสวน
ขยายผลเพิ่มเติมนี่ดูกล้องวงจรปิดสิ
เนี่ยจังหวะที่แบบตีคู่ไปอะ เห็นไหม อืม
พอรถเขาล้มแล้วเนี่ยพยายามยังจะวิ่งหนีอีก
ตำรวจก็ไม่ยอมเหมือนกันค่ะตามไป
แล้วก็รวบตัวมาถึงที่โรงพักได้ก็ส่งดำเนินคดี
โดนเรื่องมียาเสพติดก็คือมียาบ้าไว้ในครอบครอง

นี่นี่ที่ไปตรวจค้นเจอที่ใต้เบาะรถนะคะ